แต่ว่าคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อที่ติดตามข่าวเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ

เพื่อหารือถึงทางออกของเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้น
แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้าง
แล้วก็มีการยกระดับสโมสรด้วยใช่ไหมพี่เจ

คือเขาก็บอกนะครับว่าเรื่องของการวางโครงสร้างหลักเกณฑ์ต่าง
คือเขาอยากให้สโมสรได้จดจำแล้วก็พิจารณา
ในเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับทีมนะครับ

เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ในยุคเบนจิมินตันมา

อย่างเช่นสนาม ทุ่งทะเลหลวงของทาง

ซึ่งก็โอ้โหหรูหราฟูฟ่าเลยนะครับ
สนามแข่งขันระดับผมว่าก็อยู่ในระดับต้นของประเทศเราได้เลย

ไปลองฟังเสียงเบนจามินตันหน่อย ครับ Yeah, I think I think uh, the stadiums. Uh, I mean, thanks to the clubs, they have put the effort and even the, the finance, the money to improve the stadium. For example, Ratchaburi.
ครับ
ส่วนกรณี บี บี ซี ยู นะคะคุณเบนจามินตันก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจและเป็นกรณีศึกษาแล้วกัน
แล้วก็อาจจะเพิ่มค่าปรับจากที่เดิมเป็นหนึ่งล้านบาทนะคะลองไปฟังเสียงของเขาดูแล้วกัน

ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีสี่โมงสิบห้านาทีกับวอเล็กบอลหญิง
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
ไทยจะเล่นเกมแรกเจอกับทางฮ่องกง